ที่การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย
วันนี้ลงแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายทีมสาวไทยก็ต้องเจอกับแรงพอแรงกดดันพอสมควรนะครับ
ซึ่งสาวไทยนั้นก็ใจยังนิ่งพอครับแล้วก็สามารถพลิกสถานการณ์นะครับเอาชนะไต้หวันไปได้สามต่อหนึ่งเซตครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับในรอบแปดทีมสุดท้าย
เกมนี้อึดอัดพอสมควรนะครับเพราะว่าสาวไทยนั้นมีปัญหาในการรับบอลจากเกมบุกของไต้หวัน
แต่ว่าก็ยังอาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่าครับเอาตัวรอดไปได้ก่อนที่จะพลิกสถานการณ์นะครับ
กลับมาคว้าชัยชนะ สามต่อหนึ่ง เซตครับเซตแรกไทยชนะไปก่อน ยี่สิบห้า
ต่อ ยี่สิบสาม แต่ว่าเซตที่สองนั้นไต้หวันเป็นฝ่ายชนะบ้างนะครับ ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า แต่จากนั้นสองเซตที่เหลือสาวไทยเก็บเรียบครับ
ห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ก็ทำให้พวกเธอนั้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ
รอบต่อไปครับทีมสาวไทยนั้นจะเข้าไปเจอกับทีมชาติจีนนะครับที่เอาชนะอินเดียมาได้สามต่อศูนย์เซต
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับญี่ปุ่นพบกับเวียดนามนะครับที่พลิกล็อกเอาชนะเกาหลีใต้มาได้สามต่อหนึ่งเซตครับ
ขณะที่นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยได้แถลงข่าววอเล็กบอล
ยุวชนเอสโคล่าครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด อายุไม่เกิน สิบหก ปี ชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจะแข่งขันรอบคัดเลือก
เพื่อคัดผู้ชนะในแต่ละภาคนะครับทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมครับ
สนามแรกจะแข่งขันที่โรงเรียนมักกษันพิทยากรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ สิงหาคมนี้
ส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งขันที่จังหวัดชนบุรีระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมครับ